คุณหนุ่ย

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ได้สิครับ

ก่อนที่รัก

ก็เป็นเพลงดังอีกเพลงหนึ่งของเจ้าพ่อเพลงหวานนะฮะ
เพลงนี้ก็ผลงานการแต่ง
ดนตรีโดยคุณจิตกรบัวเนียม

ก็นับเป็นโชคดีของคุณหนุ่ยนะครับที่เปิดมานี่สามเพลงเนี่ยก็เป็นเพลงที่ ไม่ยากเท่าไหร่
แล้วเพลงที่สามเมื่อกี้ได้เพลงเข้าทางของเขา
คุณป่าน้อยคนนักนะอันนี้เรามาวิเคราะห์กัน
น้อยคนนักที่มาถึงเพลงที่สามแล้วไม่ใช้ตัวช่วยเลย

โชคดีจริงนะครับเวลาหมดคุณหนุ่ยมีเวลาได้เตรียมตัวที่แบบสบาย
สบายเพราะว่าตอนนี้ได้สามเพลง สองหมื่นบาทอยู่ในกระเป๋า
ตัวช่วยยังอยู่ในคลังเรียบร้อยทั้งสามแผ่น
ยังไม่ได้ใช้เลยนะฮะแรงใจยังดีนะครับ
แล้วก็อย่าลืมถ้าเป็นโอกาสวันหลังก็ให้คุณภรรยาพาลูกชายมาด้วย
ไม่แน่คุณหนุ่ยเนี่ยอาจจะเป็นคนที่สองที่ได้รับเงินล้านจากรายการร้องได้ให้ล้านของเราทางไทยรัฐทีวีไปก็ได้
ตอนนี้หยุดกลับไปนะครับไปทำการบ้านให้ดีนะครับ
อันไหนที่เราคิดว่าเราด้อยเพลงไหนที่เราร้องไม่ได้
ตอนนี้คุ้นเวทีแล้วเคยขึ้นมาแล้วรู้แล้วได้เปรียบแล้ว
ตอนนี้ว่าครั้งหน้าเราขึ้นเราจะตื่นเต้นประมาณไหนอะไรยังไง
ก็มาติดตามชมนะครับคุณหนุ่ยนะครับ
หนุ่มจากกำแพงเพชรนะครับคนนี้ว่าเขาจะผ่านไปได้ถึงเพลงที่สิบหรือไม่

ตอนนี้เนี่ยรูปการเขาดูดีมากเลย

พร้อมด้วยเสียงเพลงตลบอบอวนพร้อมเสียงหา
ในเวลาบ่ายโมงตรงเสาร์อาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะนะคะวันนี้พวกเรา

ครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแมน ครับครับตอนนี้ผมเข้าห้องน้ำอยู่
คุณป่าเชื่อไหมว่ากระดาษเปล่านั้นสามารถเสกให้เป็นเงินได้
ผมไม่เชื่อไม่งั้นคุณไม่มาทำงานอย่างนี้หรอก
เคยไปแสดงหน้ารัฐมนตรีประเทศอังกฤษมาแล้ว

พี่เอาหัวใจ มาให้พิจารณา
คุณหนุ่ยร้อง